คุณผู้ชมคะทางกระทรวงมหาดไทยได้มีการสรุปยอดนะคะ
รวมถึงกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม มีกว่า สี่ ล้านคนค่ะ
ยอดดำเนินการจัดกิจกรรมลงนามแสดงความอาลัย
และการจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ณวันที่ สามสิบ ตุลาคม เวลา สิบ นาฬิกา
มีประชาชนลงนามแสดงความอาลัย
ณวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าสิบแปด คน
ส่วนยอดสะสมการลงนามแสดงความอาลัย
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม
จำนวนทั้งสิ้น สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ คน
ขณะที่กิจกรรมเพื่อน้อมรำลึก
ถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม

มีผู้เข้าร่วมจำนวนกว่า สองแสน คน
มียอดสะสมร่วมกิจกรรมสวดพระอภิษฐรรม
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม
กว่า หกล้านแปดแสนคน

มีผู้เข้าร่วมจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน
โดยมียอดสะสมผู้เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม
จำนวนกว่า สองล้านสามแสนคนค่ะ